สวัสดีครับ สวัสดีคุณชิสานะครับ สวัสดีคุณชนะค่ะ
ได้เวลามากัดให้สะบัดกันทุกข่าวกับเราสองคนคุณชนะและชิสาในคู่กัดสะบัดข่าวค่ะ
มาเจอกับพวกเราสองคนแบบนี้นะครับอัปเดตข่าวสารกันตอนนี้ก็ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีก็มาเจอกันแบบนี้
เรื่องเวลาจะได้ไม่ลืมกันนะฮะ ใช่ค่ะ
เรื่องราวของโควิดก็ต้องพูดกันด้วย โอ้เรื่องของร้านอาหารนะฮะ
ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยปิดโควิดไปหลายคนก็อาจจะทำให้สภาพคล่องไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่
แต่คุณผู้ชมดูคู่กัดสะบัดข่าวเรามีข่าวดีมาบอกกันด้วยนะคะ
เพราะว่ามีความช่วยเหลือจากหน่วยงานต่างให้กับผู้ประกอบการร้านค้ากันด้วยนะคะ
โดยธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะได้เพิ่มการช่วยเหลืออีกรูปแบบหนึ่งนะคะ
ซึ่งก็คือเป็นรูปแบบการเป็นตัวกลางในการประสานระหว่างสถาบันการเงินและผู้ประกอบการ
ให้ธุรกิจต่างได้มีความคล่องแคล่วในการทำธุรกิจมากขึ้น
ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือจากธนาคารออมสินและไลน์แมนวงในในโครงการสินเชื่อเพื่อเพิ่มสภาพคล่อง

สินเชื่อแรกนะครับก็เป็นสินเชื่อนะครับสำหรับร้านค้าและรายเดอร์นะครับ
วงเงินกู้ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทต่อรายดอกเบี้ยก็ ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะครับ
บอกว่าไม่ต้องมีหลักประกันไม่ต้องชำระเงินต้นและดอกเบี้ยหกงวดแรกนะครับ
ลองมาพิจารณาสินเชื่อที่สองดูค่ะก็คือสินเชื่ออิ่มใจ
สำหรับธุรกิจอาหารและเครื่องดื่มวงเงินกู้ไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทต่อราย
ดอกเบี้ย สามจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีไม่ต้องมีหลักประกัน
ไม่ต้องชำระเงินต้นและดอกเบี้ยหกงวดแรกนะคะ
อย่างเช่นร้านอาหารเครื่องดื่มสปานวดแผนไทยบริการขนส่งนำเที่ยวอะไรแบบนี้
ลองกันได้ก็มีวงเงินกู้นะครับไม่เกินห้าแสนบาทต่อราย
ดอกเบี้ย สามจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับระยะเวลาการกู้เนี่ยไม่เกินเจ็ดปี
ไม่ต้องชำระเงินต้นถึงสองปีทีเดียวครับ
เปิดกว้างทั้งลูกค้าใหม่และลูกค้าเดิมอัตราดอกเบี้ยห้าปีแรก ห้า
ผ่อนสูงสุดสิบปีและไม่ชำระเงินต้นสองปีนะคะ
ก็เป็นการให้การช่วยเหลือภาคธุรกิจนะครับก็ใครที่สนใจไปดูรายละเอียดเพิ่มเติม
หรือว่าโทรไปเลย หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า หมายเลขนี้โทรไปสอบถามก็ได้นะครับ
ใช่ค่ะจะได้ฟื้นตัวกันแล้วก็ทำมาหากินกันต่อไปนะ
คราวนี้ต่อเนื่องนะครับสำหรับใครที่อยู่ในเขตพื้นที่สีแดงเข้มทั้ง ยี่สิบเก้า จังหวัด
ก็เตรียมฟังทางนี้ได้เลยนะครับทางคอรมอลเห็นชอบว่าจะขยายเวลาช่วยเหลือ
ผู้ประกันตนตามมาตราสามสิบเก้าและสี่สิบนะครับ
ล่าสุดนะครับทางที่ประชุมครับออกมาเปิดเผยว่า
คอรมอครับได้เห็นชอบผลพิจารณาจากคณะกรรมการกันกรองการใช้จ่ายเงินกู้
เขตพื้นที่สีแดงสีแดงเข้มนะฮะก็คือสามบวกสิบหกจังหวัด
จังหวัดแรกนะครับจังหวัดแรกจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
จังหวัดที่สองก็คือชนบุรีและจังหวัดที่สามฉะเชิงเศร้านะครับ
ผนวกรวมไปอีกสิบหกจังหวัดในพื้นที่สีแดงเข้มที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอนี้เลยครับ
คุณผู้ชมครับก็ สามารถไปรอที่จะลงทะเบียนรับเงินเยียวยารอบใหม่ได้เลยนะครับ ค่ะ
ส่วนใครที่เป็นผู้ประกันตนตามมาตราสามสิบเก้าและสี่สิบและอยู่ในพื้นที่สีแดงเข้มทั้งสิบสามจังหวัดที่ประกอบประกาศมารอบแรกเนี่ยนะคะ
เฮได้เหมือนกันเพราะทางภาครัฐก็เห็นชอบที่จะเยียวยาเพิ่มต่ออีกหนึ่งเดือนนะคะ
เอาเป็นว่าถ้าหากใครต้องการจะเป็นผู้ประกันตนรายใหม่ที่ยังไม่เคยเลยนะอืม
อยู่ในเขตสามบวกสิบหกจังหวัดเนี่ยก็รอฟังประกาศแล้วก็การลงทะเบียนเอาไว้ให้ดีนะคะ
ครับส่วนใครที่เป็นผู้ประกันตนที่อยู่ในเขตสิบสามจังหวัดแรกอยู่แล้วเนี่ย
ก็เตรียมรอฟังเหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวจะได้รับเงินโอนเพิ่มเติมอีกหนึ่งเดือนเลยล่ะค่ะ
นี่แหละครับมาตรการต่างแล้วก็มาย้ำให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันตรงนี้นะครับ
จะได้ไม่พลาดกันเนาะ เรื่องต่อไปเราไปดูคลิปเหตุการณ์กันหน่อยนะครับ ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมเขาดูแล้วเนี่ยก็ตกอกตกใจ
ใครหลายคนเห็นแล้วก็โอ้โหอกสั่นขวัญแขวน
เนี่ยเหมือนมีเรื่องจะทะเลาะวิวาดกันมาอีกแล้วอะค่ะ เนี่ย
อีกฝ่ายก็พยายามบอกว่าผมเปล่าผมเปล่า
ส่วนอีกฝ่ายนึงมาโอ้โหเหมือนไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ
จะทำร้ายด้วย จะมีเรื่องอะไรกันล่ะเนี่ยแม่
เรื่องแบบนี้มันเกิดอะไรขึ้นช่วงหน้า
กลับมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
ย้ำกันตรงนี้นะครับคุณผู้ชมว่ารายการเราเนี่ยเป็นรายการสดนะ
ส่งข้อความไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับ

ในแต่ละข่าวที่เราเนี่ยเตรียมจะนำเสนอให้กับคุณผู้ชม

แต่ที่เห็นเนี่ยคือเรื่องของเรื่องไม่ได้มีเป้าหมาย

แต่เล่นซะพุ่งชนทะลุเลยอะครับ
โอ้โห พุ่งทะลุอย่างกับจรวดตอปิโด
นั่นสิคะน่าตกใจมากเห็นไหมเห็นไหมพุ่งพวดโอ้โห
เอาเล่าสิคุณเกิดอะไรขึ้น ทะลุบ้านเลยครับ
เรื่องของเรื่องนะครับลูกจ้างอู่ซ่อมรถคนที่สวมเสื้อสีแดงคนนั้นน่ะ
ก็เอาประแจเหล็กมาไขวาวที่ถังก๊าซติดรถยนต์เก่าที่เขาไม่ได้ใช้แล้ว
คือเรื่องของเรื่องเขาจะแยกเอาถังไปขายปรากฏว่าขายไปขายมาคุณผู้ชมฮะ
พอตัดตรงนั้นเท่านั้นแหละไอ้ตรงไอ้วาวน่ะตรงฝามันอะ พุ่งเลย โอ้โห
เหตุการณ์เป็นยังไงฟังเจ้าเสียงเจ้าของเสียงหน่อยค่ะ
มันเป็นเกลียวก๊อก เป็นว่าวไง อ๋อเป็นเกลียว
มันจะตกข้างว่าว่ามันเปิดปุ๊บมันสิบออกออกบ่ หมดหมดเลย ครับขึ้นสนิม
พอตัวอื่นมันออกหมด อ๋อตัวอื่นออกออกได้ปกติ
ที่แรกจะซื้อหันเนาะลูกน้องใช่ไหม คือว่าแกบ่เคยรู้ ครับ
นี่เจ้าของเขาบอกว่าลูกน้องอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยอะนะคะ
เจ้าของคือนายภัยทูลจันคำค่ะเป็นเจ้าของอู่ซ่อมรถในตำบลกรรมลาศัย
อำเภอกรรมราศัยจังหวัดกาลสินก็บอกว่าเนี่ยเป็นอุทาหรณ์จริงนะ
คือลูกน้องเนี่ยนำถังก๊าซเก่ามาตัดแยกวาวออกแล้วก็จะนำตัวถังไปขายเป็นเศษเหล็กไง
เพราะช่วงนี้ราคาดีแต่ก็คิดว่ามันถังเก่าอะสองปีแล้วน่าจะไม่มีก๊าซอยู่ในถังแล้วล่ะ
แต่ต้องบอกว่าถังเนี่ยมันเป็นถังที่เป็นสนิมมันเปิดไม่ออกก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันน่าจะมีก๊าซเนี่ยหลงเหลืออยู่
ประกอบกับลูกน้องคนนี้ไม่มีประสบการณ์ด้วยเลยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่แหละ
อยากรู้ไหมว่าพุ่งไปถึงไหน เออแล้วใครเป็นอะไรหรือเปล่า
เอาดูดิ ดูเอาดิ โอ้โห
กำแพงโบเลยค่ะ ใช่อย่างที่ผมโปรยไว้ตอนแรก เป้า หมายมีไว้พุ่งชน โอ้ ย
แล้วนู่นกำแพงฝั่งนู้นกลมดิ๊กเลยอะ

ทะลุกำแพงด้านนอกอีกทีด้วยคุณชนะ
มันกี่ชั้นล่ะคุณนับดูดิสองสามชั้นแล้วเขาบอกว่านู่น
ทะลุถนนไปนู่นเลยป่าไปเลยค่ะนั่นแหละครับโอ้โหน่าตกใจมากค่ะทีนี้ลูกสาวนายภัยทูลนะคะ
คุณสุริรัตนจันคำบอกว่า ตัวคุณสุริรัตน์เองเป็นคนโพสต์คลิปนี่แหละ
บอกว่าวันนั้นอยู่ในบ้านแต่ได้ยินเสียงดังบึ้ม
คือดังมากขวัญกระเจิงเลยค่ะฟังเธอเล่าเลยดีกว่า
กระเจิงไปเลยว่าเอ้าเป็นอิหยังฟ้าวแล่นมาเบิ่ง
ก็อยากฝากว่าถ้าใครไม่มีประสบการณ์
อย่าล้อเล่นกับเรื่องอันนี้เลยค่ะ
อย่าล้อเล่นกับถังแก๊สกับอีหยังถังอันนี้เลย เพราะว่าแค่เสี้ยววินาทีพลาดไปได้จนถึงแก่ชีวิตแต่นี่โชคดีคือว่าไม่บ่มีใครได้รับอันตราย
ไปได้นะเพราะว่าเมื่อสองสามวันก่อนอะเพิ่งเห็นข่าวเหมือนกัน ตัดไอ้พวกแบบ ค่ะ
ถังที่เคยใช้บรรจุน้ำมัน ระเบิด อ่าเชื้อเพลิงชั้นดี
แล้วเสียชีวิตคาที่ก็มีมาแล้ว นั่นไงฮะของพวกนี้นี่คือต้องทั้งมีความรู้
ทั้งตรวจสอบให้ดีนะคะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยโอ้โหอันตรายมหาศาลเลย
อืมนะก็มาเตือนกันเป็นอุทาหรณ์แล้วกันนะคะอีกเรื่องหนึ่งก็ต้องเตือนกัน
ก็คือการใช้รถใช้ถนนอย่าหัวร้อนเลยคุณผู้ชมอืม
อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะมีปัญหาทะเลาะวิวาดกันแบบนี้ค่ะ
อะไรอะ โอ้พี่เอ็ม เฮ้ยเฮ้ย ไม่เอาพี่ไม่เอา โทษครับโทษครับ
ยังไม่ได้ไล่เลยพี่ ขอโทษครับไม่ได้ไล่พี่ ไม่ได้ไล่เลย ผมพี่ดูหลังผม
ไล่ตามกูมาไหม ขอโทษครับ ผมรีบไปส่งปลา ฮะ พี่ดูผมรีบไปส่งปลาไม่ เออกูก็มีปืนยิงปลา ไม่ได้ไล่พี่เลย

การใช้ไปตามหัวไหม มึงพูด ตรงผม สาบาน
ตรง ผมตามพี่ พี่ดูปลาผมผมส่งปลา ขอโทษขอโทษครับผมผมรีบไปส่งของ ครับขอโทษ ผมขอ หลายรอบแล้วพี่ขอ ขอโทษครับขอโทษครับ แค่ขอโทษแค่นั้น ส่งคำสั้นๆเนี่ยพูดอะไรไหม โอ้ย
พูดขอโทษขอโทษหลายรอบแล้ว เออพี่

เห็นภาพจากผู้หญิงที่เขานั่งข้างมาในรถคันนี้นะคะถ่ายคลิปเอาไว้เลย
ชายเสื้อชุดรายพลางสวมแว่นดำเข้ามาจากอีกคันหนึ่งมาแบบโมโหมาเลย
แล้วก็แบบคือไม่ยอมอะ
ขับตามมาเหรอขับมาตามมาเหรอพี่ก็บอกโอ๊ยไม่ได้ขับตามมาผมมาส่งปลา
จะเจอไหมมีมีปืนยิงปลา พี่ไม่ต้องยิงปลาผมตายไปแล้ว นั่นไง
เฮ้ยเก๋าเหรอเก๋าเหรอเปล่าพี่ผมไม่ได้ส่งปลาเก๋าส่งปลาทู
คุณชนะก็เนี่ยแล้วเขาทะเลาะกันเออเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหน
เหตุการณ์มันเกิดอยู่แถวถนนเรียบแม่น้ำเจ้าพระยาในอำเภออินบุรี
จังหวัดสิงห์บุรีครับคือฝ่ายคนที่ขับรถส่งปลาเขาบอกว่า
ผู้ชายที่ถือไม้เบสบอลมาน่ะโอ้โหอย่างแรกเลยนะ กลิ่น
กลิ่นเหล้าคลุ้งมาเลย น่าจะเมา นะแต่ผมไม่ได้ไปกล่าวหานะ
คนที่เขาถ่ายคลิปเนี่ยเขาให้ข้อมูลมาแบบนี้เขาว่าก่อนเกิดเรื่องเนี่ย
ก็ขับรถตามกันมาแต่ด้วยความที่ว่าถนนเส้นนี้ มันมีแค่เลนเดียวอะครับ
อ่าแล้วเขา ก็รีบ อืม ก็ต้องขับตามมา แล้วเขายืนยันว่าไม่ได้ขับจี้ท้าย
รถของชายหัวร้อน เอางี้ละกันเหตุมันเกิดคลิปก็เผยแพร่ไปแล้ว
แต่เขายังไม่ได้ไปแจ้งความนะเขาบอกว่าไม่อยากไปเอาเรื่องแล้ว
เสียเวลาทำมาหากิน ค่ะก็จริงอะค่ะก็เนี่ยแหละคุณผู้ชมดูแล้วกัน
บางทีเราก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะขับรถแล้วให้ใครเข้าใจเราผิดนะคะ
หรือบางทีถ้าเราไม่พร้อมที่จะขับรถจริงก็อย่าไปขับเลย
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะเสี่ยงอุบัติเหตุไม่ทางไหนก็ทางหนึ่ง
อย่างนี้ก็อาจจะเกิดจากความโมโห คนหัวร้อนนะ
เรื่องแบบนี้เป็นคดีความมาเยอะแล้วเพราะฉะนั้นใจเย็นดีกว่านะครับ
อะไปดูเรื่องหนึ่งนะครับคุณผู้ชมฮะ
หนุ่มพนักงานร้านกาแฟชื่อดังในจังหวัดชนบุรีถูกผู้ชายสองคนบุกมาทำร้าย
ด้วยสาเหตุที่งงมากเลยครับ
อะคุณผู้ชมครับ กล้องวงจรปิดภายในร้านกาแฟชื่อดัง
ซึ่งอยู่ภายในปั๊มน้ำมันอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีจับภาพไว้ได้นี่นี่
คนนี้เปิดก่อนเลย ผู้ชายที่เขาชงกาแฟอยู่เป็นพนักงานในร้าน
เขาไม่รู้เรื่องเลยนะแล้วอีกคนนึงตามมา แล้วพนักงานผู้หญิง
เขาพยายามจะห้ามบอกพอแล้วพี่พอเถอะแล้วทำร้ายผู้หญิงอีก อ้าว
โอ้โหดูภาพสิครับโอ้โหแล้วนั่นไม่พอเตะเขาอีก นั่นน่ะ
โอ้โห พอทำร้ายร่างกายเขาเสร็จแล้ว
อกตรงใจจริงนะคุณชิสา โอ้หลักฐานชัดเจนนะคะ
เสร็จแล้วก็หนีก็ออกไปจากร้านเนี่ยนะเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นวานนี้นะคะ
เบื้องต้นทราบว่านุ่มพนักงานที่ถูกทำร้ายเนี่ย
ก็คือนายทรงชัยพรดอนชัยอายุยี่สิบสองปี
เพื่อนก็พาไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลปิยเวทบ่ออินนะคะ

ผมก็ไม่ได้รู้จักกับผู้ก่อเหตุเป็นการส่วนตัว

เป็นแฟนของเพื่อนสาวที่ร่วมงานด้วย
ส่วนชายเสื้อดำเป็นน้องชายของชายเสื้อลาย
คือมาด้วยกันแล้วตอนที่เขาลงมือทำร้ายนะ
มีขู่ด้วยคุณชนะ บอกว่าเดี๋ยวจะกลับมายิงให้ตายอะ ว่า อืม

ไม่เคยไปมีปัญหากับผู้ก่อเหตุมาก่อน
แต่เขาคาดว่าสาเหตุน่าจะมาจากความเข้าใจผิด
โดยชายคนเสื้อลายน่ะอาจจะหึงหวงแฟนสาวเพราะเห็นว่า
ตัวเขาคนที่โดนทำร้ายน่ะเป็นเพื่อนสนิทกับแฟนเขา
ก็คือมีการไลน์พูดคุยกัน
แต่ส่วนใหญ่เขาก็บอกว่าคุยกันเรื่องงานนะ

เขาก็บอกว่าต้องไปหาหมอแล้วนำใบรับรองแพทย์

ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สพบวิน
อย่างน้อยเขาก็ถือว่าถูกทำร้ายร่างกายนะ
ค่ะยังไงก็คืออย่าไปเข้าใจผิดอะ
ต้องถามคุยกันก่อนแล้วก็อย่าลงไม้ลงมือกันแบบนี้ดีกว่า
คือถ้ามันจบด้วยความรุนแรงเนี่ยก็เป็นคดีความแบบนี้
ใช่ค่ะ คุณผู้ชมเปลี่ยนอารมณ์หน่อยดีกว่า
ตื่นเต้นไปหลายข่าว นะเรื่องของเรื่องฝนตกเราก็ต้องเตรียมพกร่ม ทำไมมีอะไรเอ่ย
จะได้ไม่เปียก แต่บางครั้งบางคราไม่ต้องพกหรอกร่มอะ เอ้าถ้าฝนตกให้เตรียมพร้อมดีกว่าครับ ถูก อ้าวมันก็เปียกสิคุณ
เต็ง เฮ้ย อะไร
ตก ฝน ตกเสร็จเราก็หนีเข้าไปในกระท่อม น้องก็ที่บอกไว้ไง
โอ้โหกระท่อมเขย่าเลย

พายุมันมาไงตัวเอง

เฮ้ยทำไมผู้ชายดูแบบว่าไม่

ผู้ชายบอกว่าเอา มันตกมาหลายวันแล้ว

คงจะนอนสบาย เขาเล่นมือถืออยู่
อาจจะอยากพักผ่อนอะไรอย่างนี้เป็นการส่วนตัว
คนรู้ก็รู้ไม่รู้ก็อธิบายให้กันฟังนะ
เรื่องของแฟนเรื่องของสามีภรรยาก็น่ารักแบบนี้แหละ
แต่เรื่องนี้สิคะทำเอาคุณภรรยาอาจจะรู้สึกร้อนหนาว

ถ้าหากเจอคุณสามีหรือคุณแฟนเนี่ยทักบอกเฮ้ยตัวเองคลิปหลุด

คลิป คลิปเขาเหรอ เฮ้ย เออเออ

มีเห็นไหมเนี่ย

อุ้ยเขาขอโทษ
ที่เขาไม่ได้บอกบีไง

อุ้ยพี่เห็นคลิปแล้วเหรอ

ทำคลิปนี่ผมหลุดอะตรงนั้นอะ

คลิปนี้ หมายถึงคลิปผม อืม

กันนะ อ้าว ทีนี้

ไม่ใช่เรื่องอะไรก็เป็นเรื่องแล้วล่ะ เป็นเรื่อง

เพราะคลิปตัวเดียวเลย

อย่ามาล้อเล่นกันนะตกใจนะ

หมายถึงน้องเขา

บางคนอาจจะเรียกวัตถุนี้ต่างกันไป

คลิปบ้างตัวหนีบผมบ้าง

น่าสงสารเอาสงสัยคุยกันยาวละงานนี้

ตายตาย เออนะอย่าไปทำคลิปหล่นที่ไหนสุ่มสี่สุ่มห้านะฮะ

ใครที่ทานข้าวอยู่ผมแนะนำต่อจากนี้คุณวางไว้ก่อน

เขาว่ากันว่าตอนนี้เป็นข่าว

เรื่องของการกินไส้เดือนแบบสดมันกินได้เหรอ?
แนะนำก่อนเลยอย่ากินถ้าดูไม่ไหวก็อย่าดูแต่จะให้ดูฮะ

มาเดี๋ยวเราแบบจะเอามายำกับน้ำจิ้มของเรานี้นะครับผม
เดี๋ยวเราแบบมาเทดูเลยนะครับผม
ว้า ว ว้าว โคตรน่ากินจัดอะครับทุกคน
นี่นะก็โคตรน่ากินจัดนะนี่
คือแบบขอย้ำเลยนะผมเพื่อนๆน้องๆพี่ๆพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะผม
คือห้ามลอกเลียนแบบเลยนะคืออันนี้คือแบบความสามารถส่วนบุคคลนะครับผม
เฮ้ยแจ็คคิดว่า อือหือ

มา
นี่นี่ โอ้โห ขอขออภัยคุณผู้ชมก่อน ดูไม่ไหวก็ไม่ต้องดูนะ
เราสองคนก็ดูไม่ไหวเหมือนกันนะ เออจริงจริงคือคลิปเนี้ย
ถูกทำโดยยูทูปเบอร์ช่องหนึ่งเขาโพสต์คลิปนี้แล้วก็ตั้งชื่อไว้ว่า
กินไส้เดือนครั้งแรกในชีวิตเมนู ยำ ไส้เดือน มันเป็น ไส้เดือน ดิบๆ อะครับ เน่เน่เน่เวลากินมัน ต้อง จุ่มอย่างนี้มันจะได้รสชาติกลมกล่อมเออมัน ตก
สดสดตัวเป็นเป็นนี่แหละค่ะ ล้าง ถามว่าล้างไหม โอเคล้างน้ำเปล่า
โอ้ยหลายคนบอกทนดูไม่ไหวถึงกับวิ่งออกไปอาเจียนก็มี
ผู้โพสต์คลิปเขาก็ระบุข้อความแหละเตือนแหละ
บอกว่าอย่าทำตามอาจจะท้องเต้นได้
ท้องเต้นคือคงท้องเสียอย่างนั้นอะนะ
ดูเพื่อความบันเทิงแต่บันเทิงก็ไม่ไหวนะเอาจริงเถอะ

คนที่เขาไปดูคลิปนี้เยอะมากนะ
ก็มันแปลกไงใครเขาทำกันอย่างนี้

บางคนบอกมันสกปรกอันตราย

เอางี้เราไปถามผู้เชี่ยวชาญผู้รู้ดีกว่า

หรือว่านายภาคภูมิเดชหัสดินนักเทคนิคการแพทย์
หัวหน้างานตรวจโรคติดเชื้อทางโลหิต
วิธีอนุชีววิทยาศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ

โพสต์ภาพนี้พร้อมกับขึ้นข้อความเลย
บอกอย่ากินไส้เดือนดิบเด้อ

เพราะว่าไส้เดือนมันกินสิ่งปฏิกูลทุกอย่าง

ตัวมันก็มีทั้งแบคทีเรียหรือเชื้อโรคต่าง

ถ้าเอามาทำแบบนี้

ยูทูปช่องนี้นะครับเป็นของหนุ่มชาวกะเหลี่ยงนะครับ
ที่มีชื่อว่าเมสวนสะสมวิเศษหรือกบชาวอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากนะ
คือเขามักจะมีคอนเทนต์แปลกมาให้ได้ติดตามกันนั่นแหละ
ใครตามเขาก็โอเคก็จะได้รู้นะว่าเป็นยังไงเนาะ
แต่ล่าสุดนะครับเจ้าตัวเนี่ย
ทนกระแสวิพากษ์วิจารณ์ไม่ไหวแล้ว
อะเลยต้องออกมาชี้แจงไปฟังเขาหน่อยฮะ

คนดูบอกว่าคลิปที่แล้ว อยากให้จิรายุลองกินดูอีกสักครั้ง ว่าเป็นดี ทำไมครับอ๋อไม่เป็นไรครับได้ได้
เลยครับเดี๋ยวผมกินให้ดูครับ โอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวเราแบบก็พอนะครับผม
ไม่ พอเอาเยอะๆเลย โอเคโอเคมาเดี๋ยวเราแบบมาหากันเยอะๆกันเลย
ดูดูมันดิ้นแบบนี้นะครับผม ผมมันดิ้นซะนักด้านไส้เดืองกินก่อนครับผมมาที่อันเหลือเว้ยวันเราเคี้ยวมาเลย ใช่ไหมโอ้โหคุณผู้ชมค่ะต้องต้องบอกอย่างนี้นะว่า
จริงแล้วการกินไส้เดือนเนี่ยก็มีเหมือนกันในจีนไต้หวันเวียดนาม
แต่จะเป็นลักษณะเอาไปตากให้แห้งก่อนแล้วก็เอามากินเป็นยาค่ะ
เอามาบดเอามาแปรรูปแบบนั้นนะคะ
เชื่อว่าจะช่วยเสริมสมรรถภาพทางเพศได้
แต่ที่เรื่องกินสดเนี่ย ไม่มีรายงานเลยว่าที่ไหนในโลกเขาจะกินเขาจะทำกัน

เพราะฉะนั้นนะคะ ทำคลิปแปลกดีน่าสนใจแต่ว่าดูด้วยว่ามันมันเหมาะไหม
เพราะว่าคนดูเยอะแยะมากมายอาจจะเป็นเด็กที่ไม่รู้เท่าไม่ถึงการอะไรแบบนี้ถูกไหม
แล้วทำตามขึ้นมาเกิดเป็นโรคเกิดเป็นปัญหาขึ้นมาทำไงคุณจำเรื่อง

เอาจริงมันกินสดไม่ได้ไปกินแล้วเนี่ยโอ้โหมันอันตราย

คือไส้เดือนนะครับมันอยู่ในดินมันช้อนชัยแล้วมันกินแบคทีเรียเขาถึงเอาไปทำแบบว่าปุ๋ยอะไรพวกนี้พวกพวกมูลของมันอะ

เดือนมันเหมาะที่จะเอาไว้ไปแบบว่าเรื่องของการเกษตร

เหยื่อปลาก็ได้เออไม่ควรจะมากิน
เออแต่ยังไงก็ขอบคุณแหละที่อุตส่าห์ทำคลิปทำคอนเทนต์แปลกมาให้เราดูแต่ว่าแบบนี้มันไม่ไหวจริงนะ
กินอะไรแปลกแบบนี้บางทีมันอาจจะเสี่ยงให้เกิดเชื้อโรคใหม่
อย่างเช่นเอาโควิดที่มันเกิดขึ้นก็เกิดจากการไปกินอะไรแปลกเหมือนกันถูกไหม อืม
เนี่ยครับก็เพราะฉะนั้นนะครับเราเลยต้องมาย้ำเตือนกันตรงนี้ว่า
พฤติกรรมแบบนี้คือบางทีเราต้องดูด้วยตัวเราเองนะ

เพราะฉะนั้นเขาออกมาชี้แจงแล้วนะไปลองฟังกันหน่อยนะฮะ
มันเป็นอะไรถึงแบบต้องแบบมาถล่มมาดราม่าอะไรผมขนาดนี้อะไรต่างๆนะผม
ซึ่ง เราก็คิดว่าเราก็แบบไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนแล้วก็
เราก็ทำตามสัญญาซึ่งเราก็ทำให้ได้ภายในเวลาที่ไม่นาน
เราก็ทำตามสัญญาที่เราแบบเคยพูดเอาไว้ว่า
ถ้าเกิดคลิปนี้ถึงหมื่นไลค์เราแบบจะมากินไส้เดือน
ซึ่งถ้าเกิดเราแบบไม่ไม่ได้ทำคือมันก็จะมีดราม่าอีกฝั่งว่าแบบ
เออพูดแล้วไม่ทำนี่นู่นนั่นอะไรต่างๆ
คือ เอฟ ซี ของเราคนดูของเราที่แบบคอยดูคอยติดตามเราก็จะแบบ
ก็จะแบบเสียใจอะไรอย่างนี้นะซึ่งแบบอย่างน้อยคือ
เราคิดว่าเราก็ได้ทำที่แบบเราได้พูดมาไว้แล้วนะผม
เราก็อย่างน้อยเราก็แบบทำตามสัญญา
เรื่องของเรื่องคือเขาสัญญาไว้กับคลิปคลิปนึง
ว่าถ้าเกิดว่ายอดไลค์เขาถึงเดี๋ยวเขาจะไปกินไส้เดือนโชว์
เออเขาก็รักษาสัญญาไงอยากจะให้แฟนคลับได้ชมอะไรที่เขาสัญญาเอาไว้
ก็เป็นเรื่องที่สร้างสรรค์ในแง่มุมว่าคุณทำคอนเทนต์
แล้วเรื่องของเรื่องเด็กก็ดูกันเยอะต้องให้ความรู้เขาด้วยนะครับ
คุณผู้ชมฮะเรื่องของเรื่องเนี่ยเวลาเราเด็กเนี่ยโอ้โหเรื่องของการคันหัวมันมีหลายสาเหตุ
สระผมบ้างล่ะหรือหนักกว่านั้นคือเห่า

เห่านี่เป็นประสบการณ์ที่เด็กหลายคนเป็น

คุณเป็นหรือเปล่าคุณต้องไปเช็คตัวเองแต่ว่าน้องหนูคนนี้คุณชนะ
มีเห่าเยอะจนคุณป้าบอกอู้แบบนี้ขนลุก

นี่มันไม่ได้เห่าธรรมดาแล้วเนี่ย

เอาฝั่งนี้มาดิ

เลยนะเนี่ยว่ามันจะเยอะขนาดนั้นหนูอยู่ได้ไงอะ

โอ้ย

คือมันเป็นเหตุการณ์ที่เราเองก็คาดไม่ถึงว่าเห่าจะเยอะขนาดนี้

คุณป้าคนที่กำลังหวีผมให้หลานสาวก็ตกใจเหมือนกัน
ใช้หวีเสน่ห์ค่อยรูดลงมาแล้วเห็นโอ้โห
ยั้วเยี้ยเลยยุบยับเลยทีเดียว
ป้าเองหวีไปก็ขนลุกไปไม่คิดว่าหลานจะมีเห่าเยอะขนาดนี้
คือป้าเขายังบอกอีกนะว่าหลานเธอน่ะไม่ยอมตัดผม

คือไม่ตัดผมไม่ว่านะคำถามคือสระผมบ่อยแค่ไหน
หรือว่าไปคลุกคลีอะไรกับใครที่มีเห่าหรือเปล่าแล้วผมยาวด้วยไง
คาดว่าจะมีเป็นพันตัว
เอาทำยังไงล่ะคุณผู้ชมดูว่ามันเยอะขนาดนี้ทั้งไข่ทั้งตัวมัน
ชาวเน็ตเลยบอกว่าเอางี้ไปหาใบน้อยหนามาหมักผมไหม
บางคนบอกตัดผมไปเลยดีกว่าน้องเห็นแล้วพี่ก็คันตามอะ

เอาจริงลูกเดี๋ยวค่อยไว้ใหม่ก็ได้
ให้เห่าอยู่แบบนี้นี่ไม่โอเคเลยนะ
ขนลุกขนลุกจริง คุณผู้ชมสาวคนหนึ่งเธอสงสัย
ปวดหูก็เลยไปหาหมอหมอเห็นบอกอุ้ยสยอง
เธอเองก็สยิวคุณผู้ชมเอ้าแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
สยองทั้งสยิวทั้งสะพรึงเลยล่ะค่ะ
ตาย
คุณผู้ชมข่าวสุดท้ายทนหน่อยทนหน่อยข่าวสุดท้ายแล้ว
แมลงสาบคุณผู้ชมตัวเป็นเป็นแต่ว่ามันยังดิ้นอยู่
แต่มันก็มีคราบเลือดติดอยู่แบบนี้นะคะ
คือจะบอกว่าคุณหมอเนี่ยเพิ่งคีบออกมาจากหูของหญิงสาวคนหนึ่ง
เธอบอกว่าเธอนอนหลับอยู่แต่รู้สึกว่าอยู่ดี
เหมือนมีอะไรเข้าไปในหูแล้วได้ยินเหมือนเสียงผึบอะค่ะ
ลมตีหน้าแล้วปวดหูทรมานนอนไม่หลับ
วันรุ่งขึ้นไปหาหมอก็เลยเจอว่าตัวนี้มันอยู่ในหู
โอ้โหเอาหมอก็เอาออกมาให้นะครับ
ตอนแรกหมอบอกว่าน่าจะเป็นลูกแมงสาบแต่พอออกมา

โอ้โหแม่แล้วมั้ง ตัวใหญ่มาก น่าจะเป็นแม่ละมั้ง
ผู้หญิงคนนี้เขาขยาดเลยนะเธอบอกว่าตอนจะนอนเนี่ย
ต้องหาทิชชู่มาอุดไว้ตรงหู
เฮ้ยแล้วเธอยืนยันนะว่าบ้านเธอสะอาดไม่สกปรก

มันก็ไม่รู้อะนะสัตว์ตัวเล็กมันจะเข้ามาหูเราเมื่อไหร่ยังไง

เปลี่ยนอารมณ์ไปดูข่าวเรื่องราวของความเชื่อกันหน่อยนะครับ
เด็กผู้หญิงคนหนึ่งกรี๊ดลั่นเลย
ลักษณะเหมือนถูกแฝงร่างอะครับ
โอ้โห

นี่แหละฮะร้องไห้แบบนี้

อาจจะฟังแบบไม่ค่อยได้สับเท่าไหร่
แต่พอฟังดีจะรู้ว่า
พูดถึงเรื่องของการแก้บน
รวมไปถึงเรื่องของวิญญาณที่จมน้ำเสียชีวิต
อ่าผู้โพสต์บอกว่าคลิปนี้นะคะ
เกิดมาจากเหตุการณ์ที่น้องเอิงเอยเด็กหญิงอายุหกขวบ
จมน้ำเสียชีวิตที่บึงกาล
ผู้หญิงในคลิปเนี่ยนะคะที่สวมกอดผู้หญิงอีกคนนึงอะ

แม่น้องเอิงเอยเนี่ยเคยไปบนบานให้ตามหาลูกสาวให้เจอ
สุดท้ายเนี่ยเจอร่างน้องจริงลอยขึ้นมาจากน้ำ
แต่แม่เองเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยก็คงไม่ได้มีการไปแก้บนอะไรไง
นะคะก็เลยเชื่อว่าวิญญาณน้องเอ๋ยน่าจะมาเข้าร่าง
เพื่อเป็นการไปบอกว่าให้แม่ไปแก้บนได้แล้ว

แต่สำหรับเหตุการณ์น้องเอิงเอยเสียชีวิตนั้นน่ะ
เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมา
ขณะที่น้องเอิงเอยนะครับและพี่ชายวัยเจ็ดขวบ
ตามกันไปไปนั่งดูเพื่อนบ้านที่เป็นผู้ใหญ่หน่อยนะ

จากนั้นนะครับน้องเอิงเอยเดินลงไปขอเล่นด้วย
เพื่อนบ้านเพื่อนบ้านเนี่ยเขาพากันร้องห้ามนะแต่ไม่ทันแล้ว
น้องเอิงเอ่ยพลัดตกน้ำแล้วก็จมหายไปต่อหน้าต่อตาครับ

พี่กู้ภัยก็ไปงมร่างเอาขึ้นมาจนได้นะครับ
ส่วนเรื่องของการที่คุณแม่ไปบนบานสารกล่าวเอาไว้เนี่ย
พอเจอกับเหตุการณ์แบบนี้แล้วเดี๋ยวผมว่าก็คงจะต้องไปแก้บนอะเนาะ
พื่อความสบายใจ ก็จริงนะคะอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องราวของการสื่อสารกับพูดผี ทำยังไง
อาจจะมีหลายวิธีใช่ไหมแต่ละคนแต่ละหมอหมอร่างทรงก็แล้วแต่
แต่หนุ่มคนนี้ค่ะเขาใช้วิธีการแลบลิ้น
แลบลิ้นแผลบสื่อกับวิญญาณค่ะ
ไปทำความรู้จักผู้ชายคนนี้เนี่ยที่กำลังขับรถ
นี่คือรถของเขาเหรอสีขาวนี่แหละ

เจ้าของรถคันนี้คือนายประเสริฐผนึกทอง
อายุห้าสิบปีเป็นชาวปลวกแดง
ความสามารถพิเศษของเขาคือใช้ลิ้นสัมผัสวิญญาณได้

แล้วเนี่ยพี่ติคุณกิติศักดิ์ไปถามซิเอาจริงหรือเปล่า

แล้วถามว่าทำไมถึงเอาโครนเอาย่ามาพอกไว้ที่รถเนี่ย

แล้วเดี๋ยวบอกกับทีมข่าวด้วยนะว่าเนี่ยผมจะพาไปจับผีทะเล

เอามาจับทางนี้ด้วยนั่งอยู่นี่

โอ๊ยธรรมดาที่ไหน

แต่ถ้าหากว่าไปสัมผัสกับผีที่อื่นนี่

บอกว่าเจอแล้วเจอแล้วสามดวงวิญญาณ
เขาบอกว่าจมน้ำตายด้วย

ก็เรียกวิญญาณทั้งหมดขึ้นรถจะพาไปอยู่ที่บ้านอืม

ไม่ชาครับนี่ดูนะครับคุณผู้ชมนี่ก็จะเห็นว่านี่ลิ้น
คุณพี่เขาจะใช้ลิ้นนี่เขากำลังสัมผัสอยู่ว่ากำลังเหมือนกับ หาเรดาร์ ถ้า ถ้าถ้าลิ้นชาก็รู้สึกจะมี
เริ่มมีครับตอนนี้ยัง ยังยังนะครับนี่นี่ครับ มีครับมีครับ
มาเริ่มมาแล้วครับ เป็นกี่ดวงครับพี่ดวงวิญญาณ ตอนนี้มาได้สองดวงครับ
สองดวงเป็นชายเป็นหญิงครับ อายุเท่าไหร่ครับ เป็นชายครับ อันนี้
ยี่สิบห้าครับ ตอนเนี้ยเขาบอกอะไรกับเราบ้างครับผม ก็เขาอยากจะไป
แต่เขาไม่มีที่ไปครับ ครับได้ได้สามครับได้สาม เชิญครับ
เชิญไปอยู่ที่เชิญครับเชิญเชิญไปอยู่ที่เข้าไปในรถผมเลยครับ
ดี๋ยวแล้วเขาเป็นผู้ชายหมดเลยเหรอพี่ ผู้ชายครับเที่ยวนี้ผู้ชาย
เป็นอะไรตายครับก็จมน้ำตายครับ โอ้โห เป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ
เขาบอกว่าใช้ลิ้นคือถ้าลิ้นชาเมื่อไหร่นะใช่เลย เจอวิญญาณเลย
แล้วเนี่ยเขาเจอมาสามดวงเลยพาขึ้นรถไปด้วยพอพาขึ้นรถ
ไปถึงบ้านแล้วเนี่ยบ้านที่พาไปเป็นบ้านร้างสี่ห้องนอน
คือก่อนหน้านี้พี่เขาก็เคยพาวิญญาณผู้ชายสองคนที่ถูกรถชนตายอยู่ริมถนน
มาอยู่นี่เหมือนกันรอบนี้พามาอีกสามดวงมารวมกันเป็นห้าแล้ว
อุ้ยนี่นี่ มันไม่ มันไม่แน่นไปหน่อยเหรอ อุ้ยน่ากลัว ค่ะ
อุ้ยเขายังต้อง distancing กันอยู่นะ ก็ทีมข่าวเราถามเราไปไงว่าเอ๊ะ
นอนกันเยอะขนาดนี้ห้องนอนมีแค่สี่ห้องไม่แย่งกันแย่เหรอ
ทำไงอะ นายประเสริฐบอกว่าอุ้ยไม่เป็นไรเขาสามารถสัมผัสวิญญาณได้ตั้งตั้ง
นานแล้วแล้วเรื่องของเรื่องแบ่งกันนอนได้ คุยกันได้ว่างั้นเถอะ
เอางี้ละกันเรื่องของเรื่องเขาบอกว่าเขาสามารถสัมผัสวิญญาณได้
ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้าหลายปีแล้วอะ เขาบอกว่าเขาฝันนะ
ว่ามีวิญญาณมาสัมผัสที่ลิ้นแต่เขาก็เก็บงำความคิดเอานั้นเอาไว้
ไม่ให้ใครรู้กระทั่งสองปีที่ผ่านมาเขาติดใจครับ
ออกไปตามสถานที่ต่างเพื่อไปช่วยเหลือดวงวิญญาณเร่ร่อน
ชาวบ้านในพื้นที่เองก็ไม่รู้นะว่านายประเสริฐเนี่ยสามารถที่จะสื่อสารวิญญาณได้
แล้วก็นำวิญญาณมาไว้ที่บ้านหลังเนี้ยอืมเออแต่ชาวบ้านเองก็ไม่ได้กลัว
ไม่ได้หวั่นวิตกอะไรเพราะว่าไม่เคยไม่เคยเจอเรื่องอะไรแปลกแบบนี้
แปลกไหมล่ะคุณผู้ชมเอาส่งไลน์มาคุยกันหน่อยสิเออ
หลายคนบอกเออไม่เคยเจอเหมือนกันแบบนี้แต่ก็ต้องก็ต้องรอดูแหละนะ
ว่าจะมีเรื่องลักษณะแบบนี้ออกมาอีกไหมก็ฟังหูไว้หูแล้วกัน
ไม่เคยเจอจริงใช้ลิ้นสัมผัสวิญญาณ เคยแต่ใช้ทำอะไรคะ
อะไรนะ รับรู้รสชาติอย่างเดียว ใช่ไหม เคยแต่ใช้ ทานอาหารอร่อย
เออใช้แบบนี้ได้ด้วยเหรอ อะมีอะไรเกิดขึ้นอีกไหมคะ
ไปดูกันหน่อยนะครับเรื่องของแม่น้ำหนึ่งแฟนเขามีเยอะไง
แต่เรื่องของเรื่องมีอยู่วันหนึ่งเธอโพสต์เอาไว้เหมือนว่าเธอโดนคุกคามครับ
นี่โพสต์เอาไว้แบบนี้ขอกำลังใจหน่อยค่ะอำนาจมืดมีอยู่จริง
โอ้โหติดแฮชแท็กขีดเส้นใต้เลยทีเดียวคนแชร์ไปตั้งเยอะแน่
เนี่ยฮะพอโพสต์ไปแบบนี้อุ้ย แฟนเธอ เออก็ตกใจอะดิ ตกใจสิ
แล้วก็ไปให้กำลังใจเพียบเลยแล้วเธอยังโพสต์ต่อนะเธอบอกว่าค่ะ
หนูมีคลิปเสียงค่ะทุกคนแต่หนูสู้กับใครไม่ได้หรอกค่ะ
หนูไม่มีเงินไม่มีอำนาจค่ะนั่นโอ้โหสงสัยไปใหญ่เลยทีนี้
ว่าเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมชาวเน็ตแฟนคลับเองก็ไปคอมเมนต์ให้กำลังใจ
แล้วเธอก็มาตอบขอบคุณเนี่ยนะคะแล้วบอกว่าจะจดจำไว้ให้มันเป็นบทเรียน
ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็พยายามติดต่อขอรายละเอียดจากแม่น้ำหนึ่ง
แต่เจ้าตัวบอกยังไม่พร้อมที่จะให้ข้อมูลนะคะซึ่งก็มีรายงานอีกแหละว่า
มีคนหวังดีโทรไปเตือนแม่น้ำหนึ่งว่าคดีของแม่น้ำหนึ่งมันแปลก
จะไม่ได้รับความเป็นธรรมก็คือคดีที่ชักชวนให้คนเล่นพนันออนไลน
ฝ่าฝืนกฎหมายอะนะเออเธอก็บอกว่าเอ๊เรื่องนี้มันยังไงอะ
เธอก็ไม่ค่อยสบายใจเลยอะ อ้าวเรื่องนั้นก็เรื่องหนึ่ง
แต่อีกเรื่องหนึ่งแฟนคลับเขารอไง รอเลขของแม่น้ำหนึ่ง
เมื่อไหร่จะจุดทูปนี่งวดวันที่หนึ่งกันยาก็โอ้โห
พรุ่งนี้แล้วอะ พรุ่งนี้แล้วนะยังไม่จุดอีกเหรอ เอ้ยรออยู่
เอาแต่แม่น้ำหนึ่งแกมีแนวทางเอาไว้ไงเมื่อวันที่ยี่สิบห้าสิงหาคมที่ผ่านมา
เอางี้ใครอยากรู้แนวทางของเธอเป็นยังไงผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ
ไปติดตามได้ในเฟซบุ๊คของเธอเธอก็โพสต์เอาไว้แล้วอืม
แต่ของเราคงไม่ไม่มาเปิดเผยอีกแล้วพอแล้วพอแล้ว ค่ะเดี๋ยวมันจะสับสน
ใช่ไหมมันเยอะ เอ้าคุณผู้ชมเรื่องต่อไป
ไปดูเสน่ห์ปลายจวักกันหน่อย อุ้ยสำคัญนะคะ
ทำกับข้าวครั้งแรกผลงานจะออกมาเป็นยังไง
อะเดี๋ยวมาตามต่อช่วงหน้ากันแบบชัดๆใน คู่กัดสะบัดข่าว
ลูกสะพ้ายค่ะอยากจะเอาใจแม่สามี
ทำกับข้าวเลยโชว์ฝีมือครั้งแรกจะเป็นยังไงไปดูกันหน่อย
เสียงอะไรอะ เธอเป็นอะไร

เขาว่าจะเอาครกมาทำกับข้าวแล้วจะหัดทำกับข้าว ฮะ นี่ลาม
ไม่ไม่มีอะไรนี่รามทำครกแตกอะ
กระแตก เตากระพัง

ก็แม่บอกให้มันมาตำน้ำพริกให้ไม่ใช่เหรอ

ดูตัวมันด้วยตัวมันเล็กนิดเดียวเองเนาะ
แม่ไม่โกรธหรอก ไม่หรอกไม่หรอก

ไม่ต้องเข้าครัวอีกแล้วไปไหนก็ไปเลย
โอ้ครั้งแรกมาก็เล่นซะประทับใจเลย

ก็จะได้ซื้อของใหม่ไม่ดีเหรอ ธรรมดาแล้ว

ที่ดีสิ เออซื้อของใหม่ดีกว่าเปลี่ยนเมียใหม่
วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะลาไปด้วยภาพของการแข่งขันกีฬาของปลาทองค่ะ

โปรดติดตามตอนต่อไป